ต้องบอกเลยว่าฉันซีดซาดอุ้ยแบบ
หาทิชชู่เช็ดมากจริงคือแบบเขาบอกว่าไปบุกพ่อบ้าน
บ้านพ่อบ้านที่แบบว่าเป็นกระแสมากตอนนี้ผู้ชาย
การบ้านขยันทำงานบ้านมากจริงนะคะสำหรับคุณแมนการินค่ะ
เมื่อเช้านี้เราไปสดจริงถึงตัวไปบ้านแมนการินกันเลยค่ะ
เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่พี่หุ่นแซ่บมากเลย

สวัสดีตอนเช้าครับพี่คุยกันหน่อยพี่นะ

มาจับอะไ ร พันสวัสดี ค่ะ โอ้โหพ่อบ้าน คุณแซ่ บมากค่ะ ค รับ สวัสดี ครับ ครับผมเข้า มาก่อนไหมครับ เป็นไงครับ
อืมนี่ได้เห็นความทุ่มเททุ่มทุนใส่คอสเพย์รปภของผู้สื่อข่าวของเรา
ไปเอาชุดมาจากไหนลูก อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งฉันไม่รู้ไปสอยตามบ้านใครมา
แต่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีงามมากสำหรับเมื่อเช้านี้ดูคุณดูรูปลงรูปขึ้นอยู่นั่น
สดจริงถึงตัวค่ะคุณค่ะไปเปิดประตูรั้วขอบุกไปดูบทบาทพ่อบ้านแสนดี
คุณสามีแห่งชาติคุณแมนการินอุยตายแล้วล้วงขนาดนั้นดีนะ
เมียเขาไม่ตื่นมาเช้าน่ะ นางไม่ยอมอะนางมีความ
ลงมือต้องบอกว่าดูแลเรือนหอด้วยตัวเอง
แบบไม่หวั่นคำคอรหาว่าสร้างภาพแบบรักเมียอะไรอย่างนี้นะคุณ
พร้อมกับเคลียร์ภาพชวนสวิวสยิวด้วย

เอออยากกลับบ้านไปทำนู่นทำนี่ว่างั้น
ฉันอ่านไปก็เลือดกำเดาไหลไป
ไหมเออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่แมนเนี่ย

ดูเขาแบบชอบเหลือเกินงานบ้องงานบ้าน

ใช่แล้วแล้วก็ชอบโพสต์อวดเมียในอินสตราแกรม
ก็เลยขึ้นชื่อว่ากลายเป็นคออมคนอวดเมียนั่นเองนะ

ต้องการสร้างสีสันให้ในโลกโซเชียล

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถูบ้าน

ล้างจาน ซักผ้า อะไรพวกนี้ เอาน้ำ ผู้ชาย เฮ้ย ผู้ชาย

แล้วก็เป็นคนสร้างนะครับ
ดูรายละเอียด detail ทุกอย่างประมาณเกือบ สอง ปี

แล้วพอในช่วงจังหวะที่ย้ายมาอยู่บ้านนี้

ขอดูซิกแพคจะจะอีกทีได้ไหมฮะ
ตอนนี้ผมจะให้รอปภ จับแล้วพูดถึง
บรรยากาศของเรือนล่างให้ฟังดีกว่า

รอช้าค่ะ เริ่มค่ะ

ไหน นัดอย่าลืมใส่กระเป๋ากลับมาฝากนะ ไม่
ไม่เปิดดูซิกแพคดิ ใจเย็นๆลูก เปิด

พี่แมนพี่แมนชอบตั้งแคปชั่นแบบอื้อหือโอ้โห
มีมัดป่งมัดปากมีอะไรกันด้วย

สิบแปดบวก หรืออะไรก็แล้วแต่
มันก็เป็นปังสุขสนานอย่างนั้น
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกมันก็เครียดมากแล้วพี่

ก่อนแต่งว่าแซ่บแล้วหลังแต่งแซ่บยิ่งกว่า ค่ะ
หาแบบนี้ให้ได้แล้วกันนะขอให้โชคดี